แต่อันนี้ก็เป็นหนึ่งชนิดกีฬาก็คือกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะ
น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเวทีสำคัญอีกหนึ่งเวทีที่จะช่วยให้คนกลุ่มเล็กๆได้มีพื้นที่ในการแสดงศักยภาพ

แม้ว่าการแข่งขันกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะจะได้รับความสนใจเฉพาะกลุ่ม
แต่สำหรับผู้ที่เคยผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะภายในร่างกาย
คือทวนาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเขา
เพราะหากจะให้สู้กับผู้ที่ร่างกายสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นเรื่องยาก
กรมพลักษึกษาเล็งเห็นความสำคัญผู้ที่เปลี่ยนถ่ายอวัยวะ
อีกทั้งต้องการส่งเสริมเผยแพร่ให้กับเด็ก เยาวชนและประชาชนผู้เปลี่ยนอ
ยวะในระดับต่างๆทั่วประเทศได้รู้จักปฏิบัติตนเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ
เป็นการพัฒนามาตรฐานกีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะให้มีมาตรฐานที่สูงขึ้น
เขาเป็นคนป่วยนะผู้เปลี่ยนอวัยวะ
ก็ถือว่าเขาได้เล่นกีฬาก็จะคลายเรื่องของความวิตกกังวลที่เขาเป็นผู้ป่วยไป
แล้วก็ในในขณะนี้เราก็มีการสมาคมก็จะต่อยอดจากเราไปก็คือว่า
ปีที่แล้วก็ไปสเปนมาคนของเราก็ได้หลายเหรียญ
นพรัชการขยันหรืออาร์ตชื่นชอบในการเล่นกีฬาเป็นชีวิตจิตใจ
เนื่องจากป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียหรือโรหิตจาง
ต้องผ่าตัดเปลี่ยนไขกระดูกเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว
ทำให้ไม่สามารถเดินตามความฝันการเป็นนักกีฬาอาชีพได้
แต่โชคดีที่เวทีนี้เปิดโอกาสให้ผู้เปลี่ยนอวัยวะได้ลงแข่งขันเท่าเทียมเหมือนคนทั่วไป
เป็นพื้นที่ให้ได้ออกกำลังกายฟื้นฟูสมรรถภาพ
เพิ่มโอกาสไปแข่งขันต่างประเทศซึ่งเป็นกำไรของชีวิต
ล่าสุดก็ไปคว้าเหรียญทองแบตมินตันชายคู่
จริงตอนนี้ในประเทศไทยต้องบอกว่ามีจัดค่อนข้างน้อยเหมือนกัน
ซึ่งในไทยเราพยายามลนลงให้เกิดการจัดแข่งขันแบบนี้ขึ้น

เพราะว่าคนที่เปลี่ยนอวัยวะในไทยมีหลักล้านคน
แต่ว่ามาร่วมกันครั้งนี้แบบไม่ถึงกี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
ซึ่งเราอยากได้นักกีฬาเพิ่มขึ้นแล้วก็ขยายสมาคมให้ใหญ่ขึ้น
บางคนจะกลัวการออกกำลังกายเพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะเป็นนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ว่าในทางการแพทย์แล้วคุณหมอส่วนใหญ่เขาพยายามแนะนำให้ออกกำลังกายตามสมควร
อาจจะเริ่มจากเบาก่อนแล้วค่อยแบบเพิ่มความถี่ขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงกับโรคที่เพิ่งเปลี่ยนไปได้
ถึงแม้กีฬาผู้เปลี่ยนอวัยวะโลกจะไม่ใช่กีฬายอดนิยมและเป็นที่ติดตามของคนไทย
แต่อย่างน้อยนักกีฬากลุ่มนี้ก็มีหัวจิตหัวใจนักสู้
เป็นตัวอย่างให้ผู้ที่ร่างกายแข็งแรงหันมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
จตุรวิทย์ สวนเรืองถ่ายภาพ ธนรัตน์ เฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะให้ได้แสดงได้แสดงศักยภาพจริงๆ
เพราะว่าการเล่นกีฬาหลายคนชอบแต่ยังไม่มีเวทีให้เล่น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย ครับ